คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูคลิปอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ คราวนี้เนี่ยแม่กับลูกชายสามขวบขี่มอเตอร์ไซค์มา แล้วไปเบียดกับรถสิบล้อจนล้อของรถสิบล้อเนี่ยมันบดทับมอเตอร์ไซค์ไปเต็มๆเลย เดี๋ยวดูภาพกันค่ะ ครับ ครับ อืม ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชม ค่ะโอ้โหจังหวะเนี้ย เห็นไหมคะ โอ้ยคือมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะไปชนกับล้อหน้าของรถสิบล้อก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอรถสิบล้อมันทับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยโชคดีนะที่ทั้งแม่และลูกเนี่ยหลุดจากตรงวงล้อมาได้อะ แล้วไม่โดนล้อหลังทับ อะค่ะคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบริเวณแโอ้ย โอ้ย โอ้ย ครับโอ้โห ยกไฟแดง
ที่หอนาฬิกาอู่ทองที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย หลังจากที่ผู้หญิงแล้วก็เด็กที่มากับมอเตอร์ไซค์เนี่ยกลิ้งกระเด็นออกมาเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยล้อหน้าของรถสิบล้อเนี่ยมันเหยียบทับมอเตอร์ไซค์แล้วลากไป อีกประมาณ สองถึงสาม เมตร ทีนี้พอหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนครับะคะแม่ก็รีบอุ้มลูกชายสามขวบมาแนบอกเลยคือกอดติดตัวแม่ไว้เลย กลัวไงห่วงว่าลูกเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บ แล้วก็มีพลเมืองดีอะค่ะเข้าไปช่วย